เริ่มติดตามข่าวแรกกับชัดข่าวเที่ยงวันนี้ครับ
วัดบวรนิเวศราชวรวิหารนะครับเตรียมจัดทำเหรียญทรงผนวดรัชกาลที่
เก้า ครับเนื่องจากว่าเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปประจำประทับจำพรรษาขณะที่ทรงผนวดนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อย
โดยจะเปิดให้ประชาชนได้ไปเช่าจองนะครับวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ภายในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
ยังคงมีประชาชนนำพวงมาลัยไปกราบศักระพระบรมราชสรีรังคาร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษอย่างต่อเนื่อง
โดยพระโสพลคณพรผู้ช่วยเจ้าอาวาสเปิดเผยว่า
วัดบวรเป็นพระอุโบสถนะครับก็มีการเปิดพระอุโบสถ
ให้ประชาชนเข้ากราบศักระพระบรมราชสรีบรังคาร

จากทางวัดนั้นยังไม่มีการจัดระเบียบ
ขอความร่วมมือให้ประชาชนเข้ากราบศักระด้วยความเหมาะสม
ส่วนการเปิดปิดพระอุโบสถแต่ละวัน
ทางวัดจะพิจารณาตามความสมควรครับ
ช่วงทำวัดเช้าในเวลาแปดนาฬิกา
และช่วงทำวัดเย็นเวลา สิบเก้านาฬิกา
โดยเปิดให้กราบศักระต่อเนื่องไป
กว่าประชาชนจะเข้ากราบศักระครบทุกคนในแต่ละวัน
ทั้งนี้ทางวัดบวรได้แจกแผ่นภาพพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ

เสด็จทูลลาสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช

โดยสมเด็จพระสังฆราชตั้งพัดยศถวายพระพรในอุโบสถวัดบวรครับ
นอกจากนี้ทางวัดบวรยังได้เตรียมจัดทำเหรียญทางผนวดนะครับ
และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขึ้น
เพื่อเป็นการบุรณะพระอุโบสถพระเจดี
และพระวิหารพระศาสดาถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
แบ่งเป็นชุดเนื้อทองแดง สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ชุดเนื้อทองคำนิโก้ เนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อนิโก้
โดยทางวัดบวรจะนำไปให้กับประชาชนได้เช่าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ